อบจ.

วันนี้นะฮะในช่วงขอแรงนะครับ
เดิมพันด้วยหยาดเหงื่อ ความสามัคคีนะครับ
กับเงินรางวัลทั้งหมดสามหมื่น
แต่ต้องทำได้นะคะจากความสามัคคีเท่านั้นทำได้สองนาที
ตามกติกาที่เราบอกนะคะ ถ้าทำไม่ได้เหลือ ค่ะ เหลือครึ่งเดียว
ตอนนี้คือเป็นพ่อบ้านพ่อเมืองของอำเภอพล ใช่แล้วค่ะ

และที่อยู่ด้านข้างก็คือเมียของท่าน

ไม่ใช่เมียเหรอ กลับไปเลยกลับไปเลย ไม่ใช่ เดี๋ยวเขาเป็นประธานตาชีชุมชน อ๋อเหรอ ต้องบอกก่อน

เป็น ด่านแรกนะครับที่ว่าจะมาขอนแก่นเนี่ย

วันนี้หม่ำเนี่ยก็ถือว่าเป็นอาหารพื้นบ้านนะครับที่
เราทำกินตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เรามานาน ก็คือ

ถ้าถ้าเห็นหม่ำเยอะๆก็แสดงว่าถึงอำเภอพลแล้ว ใช่

อ้าวงั้นเราอย่าพูดพร่ำทำเพลง

ไปชมกันเลย
เฮ้ยน้ำลายไหลล่ะครับ

อาหารขึ้นชื่อของภาคอีสาน
ก็ต้องนึกถึงหม่ำเมืองพล
ริมถนนมิตรภาพผ่านอำเภอพลเนี่ย
จะมีร้านขายหม่ำเยอะแยะมากมาย
จนเรียกได้ว่าเป็นดงหม่ำเลยก็ว่าได้ล่ะครับ
ครับแต่แตกต่างกันที่ส่วนผสมข้างในและมีหลากหลายไส้

และในวันนี้ชาวบ้านน้องแหว่งก็มารวมตัวกันเพื่อนำอาชีพการทำหม่ำ
มาขอทานเล่นเกมกับอบจมหาสนุก
เพื่อนำเงินไปสมทบทุนสร้างห้องน้ำ
ให้วัดพระธาตุเมืองพลหรือวัดจันทรัตนาราม
ซึ่งเป็นวัดประจำอำเภอที่ชาวบ้านเนี่ย
เขาศรัทธาและไปทำบุญกันอยู่เป็นประจำล่ะครับ
แต่สิ่งที่ไม่สะดวกนั่นก็คือห้องน้ำ
ที่ทั้งเก่าและไม่เพียงพอสำหรับคนที่มาทำบุญจำนวนมาก
บ่ได้มันเสียตุบหลุดเบิดเลย เฒ่าบ่ได้เลยลำบากเฒ่าแล้วก็ลำบากผู้เฒ่าลำบากมันนั่งยากบ่มีชักโครก ด้วยแรงแห่งศรัทธาครับชาวบ้านหนองแวงเนี่ย
จึงซ้อมทำหม่ำกันอย่างเต็มที่แบบนี้
เพื่อห้องน้ำใหม่ของวัดไปให้กำลังใจพวก
เขาทำภารกิจบุญนี้ให้สำเร็จกันครับ
เอาถามแม่หน่อยหม่ำเนี่ยมันมีกี่ประเภท
หม่ำมีสามประเภทหนึ่งหม่ำวัวสองหม่ำหมูจ้ะ
หม่ำหม่ำวัว หม่ำเนื้อ ก็คือทำมา จากเนื้อวัวค่ะ
หม่ำหมูทำจากเนื้อหมูก็หม่ำตับค่ะ

เดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมไปดูกติกากันค่ะ
กติกาเกมหม่ำรวมใจสารฝันเพื่อชุมชน
ชาวบ้านทั้งยี่สิบคนครับ
ต้องร่วมแรงร่วมใจกันทำหม่ำตั้งแต่ขั้นตอนการยัดไส้
แล้วมัดเชือกส่วนหัวส่วนท้ายให้เรียบร้อย
จากนั้นวิ่งไปแขวนหม่ำที่ราวให้ครบสามสิบสองชิ้น
ภายในเวลาสองนาที
ถ้าทำได้ก็รับไปเลยสามหมื่นบาท
แต่ถ้าทำไม่ได้ก็รับไปครึ่งเดียวนะ

สองนาทีทำให้ได้สามสิบสองข้อง่ายๆก็หนึ่งตุ้ม

ทำให้ได้สามสิบสองชิ้นพร้อมแล้ว เออ

เร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็ว เร็ว เร็ว เร็ว ลุย อย่าเข้ามานะทุกคนอย่าเข้ามานะ ครับ ลุย ลุย

เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วแผนกบุก
เอา มาเลยเอามาเลย ยเฮ้ย โอ้

เลยแม่มัดเลยมัดเลย มัดเลยแม่ เร็ว เร็ว เออ เร็

แล้ว

เก้าอันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เร็วเร็ว

เร็ว

เร็วเหลือเหลืออีกสามอันเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว สามสิบสองอัน ครบแล้วครบแล้ว

ครบ สามสิบสอง อันเรียบร้อยนะฮะ มาดูนะฮะ
นี่นะครับเรียบร้อยไม่มีอันไหนรั่วหลุดนะครับ

เอาละมาลุ้นกัน

หรือสามสิบสองข้อเรียบร้อย ของมัมครับผมครับ

ถ้าเกินสองนาทีจาก สามหมื่น บาท
จะเหลือแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น

เพราะฉะนั้นข้างหน้าต้องเป็นแค่เลข

โอ้โหเกือบสามนาทีแน่ โอ้โห เกินไปแน่ นิดเดียว ไม่เป็นไร ไม่ได้ไม่เป็นไร
ถือว่ามันยากต้องบอกว่ายากมากคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมเห็นนะจะรู้เลยมัน
ลื่น เพราะว่าไส้เนี่ยมันแปรดไป ใช่
แปลดมา เออ ถูกต้อง แล้วไม่ได้ใช้เครื่องมือด้วยใช้มือยัดล้วนๆเลยใช่ใช่ แต่ก็เก่งแล้วล่ะ เอานะ สามหมื่นไม่
สำเร็จก็รับไปครึ่งหนึ่งหมื่นห้า แม่ น่าเสียดายจริงๆครับทำเวลาไปได้สองนาทีกับห้าสิบสองวินาทีแสดงว่าทำภารกิจนี้ไม่สำเร็จนั่นเองล่ะครับแต่ก็ถือว่าชาวบ้านทุกคนนั้นเนี่ยได้ทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจกันอย่างเต็มร้อย
ไม่ได้ได้หนึ่งหมื่นห้าพันบาท แต่เราเห็นความรักความสามัคคีของทุกๆท่าน
ต้องบอกว่าทุกท่านสามัคคีกันดีมากตบมือให้ตัวเองเลย
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือ
ขอบคุณชุมชนอำเภอพลค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
อบจด้วยนะครับอบจขอนแก่น
สถานที่ละคุณพี่ สถานที่แห่งนี้คือ วัดหนองแวงพระอารามหลวงค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณการเดินทางที่แสนจะสบายของเรานะคะ
แอร์เอเชียมอบความสะดวกสบายในการเดินทางให้กับเรา
ค่ะ ทุกท่านสามารถบินได้ด้วยแอร์เอเชียนะคะ สะดวกสบาย
กรุงเทพขอนแก่น โอ้โห วันละ สี่เที่ยวบิน
อันนี้มานะต้องบอกเลยถ้าที่นี่เนี่ยเขามีของฝาก
มีของซื้อกลับบ้านที เราหิ้ว หิ้วกันอีลุงตุงนางซื้อน้ำหนักเลย ซื้อ แล้ว ได้

ขอบคุณแอร์เอเชียด้วย
ขอบคุณแขกรับเชิญคนพิเศษของเรานะครับ คุณชมพู่ก่อนบ่าย
ขอบคุณ ชาวขอนแก่นขอบคุณชาวขอนแก่นทุกๆขอบคุณ ค่ะ
คนเลยครับ ขอบคุณครับ
เอาละครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับกลับมาติดตามกันใหม่นะครับผม
อย่าลืมนะครับใช้ความสามัคคีสู้เพื่อชุมชน
แล้วกลับมากับอบจมหา สนุก สวัสดีครับ มหา สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ มามามามามาแล้วจ้า กิจกรรมร่วมสนุกประจำสัปดาห์นี้ลุ้นรับหมอนอิงและเสื่อรองนั่งทำจากผ้าไหมจำนวนสองราง
วัลเพียงกดไลค์กดแชร์แล้วตอบคำถามเข้ามา
ว่าชาวบ้านที่มาแข่งกันทำหม่ำในช่วงขอแรงมาจากอำเภออะไร
ระหว่างหนึ่งอำเภอพลหรือสองอำเภอบ้านไผ่
ประกาศรายชื่อผู้โชคดีที่ตอบคำถามถูกต้องและถูกกติกาสองท่าน
ในวันศุกร์ถัดไปหลังรายการออกอากาศนะครับ